เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะที่ได้เห็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเนี่ยก็จะได้เห็นแล้ว
เพราะปกหลังเนี่ยเป็นหนังสือพิมพ์ชุดพิเศษนะคะ
ที่จัดทำขึ้นมาสำหรับหลวงพ่อคูณค่ะ
เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณ
ซึ่งก็จะเริ่มกันมาตั้งแต่ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ไปจนถึงฉบับวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสิบฉบับถ้วนนะคะ
โดยทางหนังสือพิมพ์เนี่ยจัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษหลวงพ่อคูณนี้
คุณผู้ชมใครที่ยังไม่มีนะคะหาซื้อได้ตามแผงทั่วไป
แล้วก็ร้านเซเว่นอีเลเว่นทั่วประเทศเลย
ซึ่งสำหรับหน้าของปกหลังของวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นภาพของหลวงพ่อคูณกับลูกศิษย์คนดัง
และพระเครื่องคู่ใจชุดที่สองด้วยค่ะ
ส่วนฉบับของวันพรุ่งนี้เตรียมตัวไปซื้อหากันได้เลยนะคะ
เป็นภาพของหลวงพ่อคูณกับบทสัมภาษณ์ลูกศิษย์
และคนที่รอดชีวิตจากการแขวนเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ

ตั้งแต่ฉบับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมเลย
เริ่มขายตีห้าครึ่งซื้อกันได้เลย
ทั้งแผงหนังสือทั่วไปแล้วก็ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะคะ
คุณผู้ชมคะนอกจากจังหวัดขอนแก่นแล้วเนี่ยนะคะ
ที่วัดบ้านไร่ในอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีการจัดงานคู่ขนานไปกับจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะ
โดยวันนี้มีพุทธศาสนิกชนค่ะไปวางดอกไม้จันทร์จำนวนมาก
บริเวณหน้าหีบศพที่บรรจุสรีระสังขารจำลองหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ
ก็ประชาชนเดินทางเข้าไปกันตลอดทั้งวันค่ะ
พุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางมายังวัดบ้านไร่
ในอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชสีมากันตลอดทั้งวัน
ส่วนใหญ่ต่างสวมใส่ชุดขาวดำเพื่อร่วมไว้อาลัย
แด่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
และวางดอกไม้จันทร์หน้าหีบศพทองที่บรรจุสรีระสังขารจำลองหลวงพ่อคูณ
ซึ่งทำจากหุ่นขี้ผึ้ง โดยภายในหุ่นได้บรรจุเล็บเส้นผมฟันและเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อไว้ในนั้นด้วยค่ะ
ซึ่งทางวัดนะคะก็ได้จัดให้พุทธศาสนิกชนยืนต่อแถวบริเวณด้านหลังพระอุโบสถ
เพื่อขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์บนเมนลอยเก้ายอดที่ประดิษฐานสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณ เป็นทางเดียวนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้ลงอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเป็นการจัดระเบียบผู้คนไม่ให้เบียดเสียดยัดเยียดกันเกินไป
เพราะว่าพอยิ่งใกล้วันพระราชทานเพลิงศพ ลูกศิษย์ลูกหาเองก็หลั่งไหลมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้รถเนี่ยไล่ติดไปตั้งแต่หน้าวัดแล้วค่ะ
ขณะที่บริเวณรอบวัดนะคะก็ได้มีการจัดนิทรรศการต่างๆทั้งนิทรรศการคุณงามความดีที่หลวงพ่อคูณเคยทำให้กับแผ่นดิน
และจัดแสดงรูปภาพหลวงพ่อคูณกว่าร้อยรูปจากร้อยศิลปินทั่วประเทศบริเวณทางขึ้นวิหารพระเทพวิทยาคมหรือวิหารกลางน้ำที่สร้างความสนใจให้กับผู้คนที่ไปร่วมงานจำนวนมาก
สำหรับการจัดพิธีที่วัดบ้านไร่เป็นไปอย่างเรียบง่ายตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณและทางวัดจะมีการฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้โดยจะจัดคู่ขนานไปกับที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่ไม่สามารถเดินทางไปที่นั่นได้ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าก็มีหลายพื้นที่ที่มีการทำฌาปนสถานชั่วคราวหนึ่งในนั้นก็คือที่หลังพุทธมณฑลอีสานค่ะวันนี้มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ที่เมนลอยชั่วคราวอย่างเนืองแน่นซึ่งคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็ลงมาตรวจสอบความพร้อมด้วยตัว เองเลยรวมถึงบอกด้วยว่าตอนนี้ ค่ะ
พร้อมสำหรับการจัดพิธีฌาปนกิจเนี่ยพร้อมหมดทุกฝ่ายแล้ว แล้วก็มีการออกมาชี้แจงงบประมาณด้วยนะคะว่าใช้ไปสามล้านเท่านั้นไม่ได้เกินงบค่ะ ไปติดตามเรื่องนี้แล้วก็บรรยากาศกันกับคุณยุทธยาตุ้มมีนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจากฌาปนสถานชั่วคราวหลังพุทธมณฑลอีสานค่ะ
สำหรับเรื่องงบประมาณนะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าจริงแล้วการสร้างเมนลอยนั้น
ไม่ได้ใช้งบจนมากเกินไปเหมือนที่สื่อสังคมออนไลน์กำลังวิภาควิจารณ์กันอยู่ตอนนี้นะครับ
ส่วนบรรยากาศที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับในช่วงยามเย็นแบบนี้
อากาศก็เย็นสบายนะครับประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเลย
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศสดก่อนนะครับตอนนี้จากภาพมุมสูงของไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่เป็นภาพบรรยากาศสดให้กับคุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศตอนนี้
ประชาชนก็ยังคงเนืองแน่นครับต่อแถวกันเพื่อที่จะเข้ามาวางดอกไม้จันทร์
ที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงตอนนี้นะครับซึ่งแถวบริเวณด้านหน้าเนี่ย
อาจจะเนืองแน่นไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าจะต้องมา หยิบดอกไม้จันทร์ซะก่อน
แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับเมื่อขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ
ก็จะสามารถวางดอกไม้จันทร์ได้ทั้งแปดจุดโดยรอบของเมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับ
เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับก็จะต้องลงไปด้านหลัง
แล้วก็เดินวนไปรับหนังสือที่ระลึกแล้วก็รูปของหลวงพระคูณได้นะครับ
ก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยอาจจะแออัดสักนิดนึง
เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะมาวางดอกไม้จันทร์ด้านหน้า
แล้วก็มาถ่ายรูปรวมถึงมากราบรูปหล่อหลวงพ่อคูณ
ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของนกหัสดีลิงด้วย
คนค่อนข้างที่จะเนืองแน่นทั้งบริเวณเมนลอยรูปนกหัสดีลิง
ก็คาดว่าจะติดไปจนถึงช่วงค่ำนะครับ
หลังจากที่จะเปิดให้ประชาชนเข้ามาวางดอกไม้จันทร์ได้ถึงสองทุ่มนั่นเอง
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เอง
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็ได้ชี้แจงเรื่องของงบประมาณการก่อสร้างเมนลอย
แล้วก็งบของการจัดงานทั้งหมด
ซึ่งเป็นงานพระราชทานเพลิงครูใหญ่
โดยชี้แจงว่าจริงงบประมาณเนี่ย
จะแบ่งเป็นส่วนใหญ่สามส่วนด้วยกัน
ก็คืองบประมาณในการจัดงานทั้งหมด
จะตั้งไว้ สิบห้า ล้านบาทนะครับในการบริหารจัดการจัดงาน
ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
นะครับแล้วก็การจัดงานบริเวณของเมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับ
แล้วก็อีกงบประมาณนึงจะเป็นการก่อสร้างรูปนกหัสดีลิง
ซึ่งเป็นเมนลอยที่สร้างขึ้นจากไม้นะครับ
มีการออกแบบอย่างสวยงามแล้วก็เป็นนกที่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่
ใช้งบประมาณในการก่อสร้างไปเนี่ยประมาณหนึ่งล้านกว่าบาท
แล้วก็มีการปั้นหุ่นต่างทั้งสัตว์ป่าหิมพานนะครับ
ก็ใช้งบประมาณไปสองร้อยกว่าบาท
รวมบริเวณนี้เนี่ยจะใช้งบประมาณ สาม ล้านกว่าบาทเท่านั้นเอง
ก็ถือว่าไม่ได้เกินงบแล้วก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับ
ซึ่งจริงแล้วการทำเมนลอยรูปนกหัสดีลิง ตัวใหญ่ขนาดนี้
ท่านอาจารย์นิยมนะครับคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ก็บอกนะครับ

แต่ว่ามีการออกแบบเนี่ยก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์ออกแบบฟรี
แล้วก็มีจิตอาสาหลายคนมาช่วยทำนะครับ

ส่วนงบประมาณที่หลายคนสงสัยนะครับ
ก็คือเรื่องของการสร้างบริเวณนี้
ซึ่งเป็นชาปนสถานชั่วคราวเนี่ยจะต้องถมดิน
แล้วก็ มีการ ตอกเสาเข็ม
ใช้งบประมาณไปรวมทั้งสิ้น แปดสิบสาม ล้านบาท
ก็จะรวมไปถึงอาคารสามหลังบริเวณนี้ด้วย
ซึ่งจะเป็นงบประมาณที่จะใช้ก่อสร้าง ในอนาคต
ก็คือจะสร้าง เป็นอนุสรสถานหลวงพ่อคูณบริเวณนี้นั่นเองนะครับ

นี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ได้ชี้แจงในวันนี้นะครับ
สำหรับประชาชนนะครับที่เดินทางมาวางดอกไม้จันทร์นะครับ

วันนี้สามารถขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์อยู่ด้านบนได้นะครับ
แต่ว่าพรุ่งนี้จะต้องวางดอกไม้จันทร์อยู่บริเวณรอบด้านล่าง
ก็คือจุดที่ผมยืนรายงานอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะครับ
ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการ จัดดอกไม้สด
แล้วก็จะเป็นการแทงหยวกนะครับ
ซึ่งจะต้องใช้เวลานานในการทำนั่นเองนะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นครับ

ก็เนี่ยค่ะพื้นที่ก็เตรียมตัวกันด้วยนะคะ
ใครที่จะไปก็ดูเรื่องของรถรากันดีแล้วก็เดินทางกันไป